คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องราวของการหลอกลวงกันในแอปพลิเคชันแชท
เป็นกลุ่มคนที่มีความสนใจลักษณะเดียวกัน

จุดเด่นคือว่าถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยจะสื่อสารกันได้
มีเทรนเนอร์ฟิตเน็ตคนหนึ่งนะคะ
ก็ถือได้ว่าเสียรู้สาวคนนึงเขาไปเอารูปนักร้องคนนึงค่ะ
มาถือว่าไปแชทกับนักร้องคนหนึ่งซึ่งนักร้องคนนี้ก็ถูกหลอกอีกเหมือนกันนะคะ
ก็คือคนนี้น้องมิมี่ค่ะเป็นอดีตนักร้องวงซาวครีม
แล้วปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นแอร์โฮสเตจ อ๋อตัวเธอถูกเอาแบบรูป เอารูปมา
ทำโปรไฟล์ปลอมใช่ไหม ถูกแล้วตัวเทรนเนอร์ฟิตเนสก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ก็เลยควงคู่กันมาหาตำรวจแบบนี้นะคะ
ไปพบกับตำรวจที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทค่ะ
ก็คือนางสาวอนัญญาศิลปะนรุจิ หรือมิมี่เป็นพนักงานสายการบินอดีตนักร้องวงสาวครีมนะคะ
และนายภูสิริเดชชวีพักเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสไปพร้อมกับทนายความนะคะ
มาแจ้งความในฐานะตกเป็นผู้เสียหายเทรนเนอร์หนุ่มเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้คุยกับผู้หญิงคนนึงเขาบอกเขาชื่อฟาง
คุยกันทางแอปพลิเคชันบีท็อกนี่แหละค่ะ
คุยกันมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้า
ฝ่ายหญิงเนี่ยเริ่มส่งข้อความมาทักขอเป็นเพื่อนก่อน
แล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะบอกว่าจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง
จุฬาลงกรเป็นแอร์ฮอสเตจแล้วก็ส่งรูปสวยมาให้ดู
ใส่ชุดแอร์ด้วยเขาบอกใส่เครื่องแบบด้วยนะฮะ
รูปที่ส่งมาก็คือรูปของน้องมิมี่นี่แหละ
หลังจากนั้นก็คุยกันมาตลอดนะคะแหลกเบอร์โทรศัพท์คุยกัน
เมื่อนัดเจอก็อ้างว่าติดธุระก็ส่งน้องชายมาแทน
แต่ก็ไม่เป็นไรยังคุยกันต่อไปแล้วก็ยังคงนัดเจอกันอีกหลายครั้ง
แต่ก็เจอแต่น้องชายเหมือนกันค่ะไม่เคยได้เจอตัวจริงเลย
ต่อมานะคะน้องฟางเนี่ยก็เอ่ยปากยืมเงิน

ยืมเงินก็ตั้งแต่สองร้อยบาทถึงพันห้าร้อยบาทคือดูแล้วก็ไม่เยอะ
แต่ยืมบ่อยอะค่ะ
อ้างว่าเงินเดือนยังไม่ออกเลย อ้างอื่นต่างนานาบ้างนะฮะ ใช่
แล้วบอกว่าจะคืนให้ก็ขอยืมเรื่อยสองร้อยบ้างห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างแปดร้อยบ้าง
รวมแล้วมันก็เยอะไง เท่าไหร่คุณ

ทีนี้ฝ่ายชายเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชอบไม่ชอบมาพากล
ท้ายที่สุดไปดูในแอคเคาน์ของบีท็อกคือในบัญชีที่เขาคุยกัน
ก็ปรากฏว่าฟางเนี่ยปิดบัญชีไปแล้วติดต่อก็ไม่ได้โทรไปก็ไม่รับสาย
จนเขาไปค้นหาชื่อมีมี่เนี่ยนะคะในอินสตราแกรมแล้วก็ในอินเทอร์เน็ต
ปรากฏว่าก็ไปเจอรูปสองสาวคนสวยเนี่ยตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงก็คือเกอร์กรุ๊ปคนนี้มีมี่คนนี้นะฮะ
ใช่ก็เลยติดต่อมีมี่เนี่ยมาพบตำรวจด้วยกันนะคะ
ทางด้านพันตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการปอทก็ได้รับเรื่อง
แล้วก็เตือนด้วยนะคะบอกว่านุ่มเนี่ย
อย่าได้หลงรูปโปรไฟล์สาวสวยที่มาตีสนิทมาขอยืมเงิน
เพราะว่ามีมิจฉาชีพทำลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
พอคุยกันไปนานนัดเจอตัวเป็นแบบนี้ก็ติดต่อไม่ได้
ไม่เคยได้เจอกันท้ายที่สุดก็ถูกหลอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวฟาง
ฝั่งที่เป็นคนที่เขาคุยกันในแชทมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาพูดกับเธอเยอะเหมือนกันว่า
นี่มีคนเอารูปเธอไปเป็นโปรไฟล์ปลอมบ่อย

กระทั่งผู้ชายผู้เสียหายคนนี้นะครับ
นายภูสิริเดชได้แชทมาคุยกับเธอ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของฟางที่เอารูปมีมี่ไปทำโปรไฟล์ปลอม
จนกระทั่งทั้งสองคนตัดสินใจล่ะ
มามาแจ้งความพร้อมกันซะเลย

สาวใช้รูปแชทลวงยืมเงินนะครับ